ส่วนเรื่องแรกข่าวแรกที่เรานำเสนอในวันนี้คือ
ความคืบหน้าเกี่ยวกับครอบครัวอารมณ์ร้อน

เป็นคลิปล่าสุดที่มาบตาพุธจังหวัดระยอง

แล้วก็มีการชกต่อยกับตำรวจ
ทีนี้ก็มีการขุดคุยไปเรื่อย
ไปเจอคลิปที่ตากมั่งที่สุรินทร์มั่ง
ทีนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาได้รับผลกระทบมากเลยนะ

เขาบอกตอนนี้ไม่เป็นอันทำมาหากินนะคะ

ที่ตัวเองอารมณ์ร้อนเกินไปในวันนั้น

สำหรับตำรวจสพมาพตาพุธ

ที่ไปสร้างเรื่องอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ

ช่วงเหตุการณ์แต่อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะ

ก่อนหน้านี้ที่เป็นเสื้อเสื้อที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้อยู่ที่มาบตา
บอกว่าขอโทษชาวระยองไม่พอนะคะ

นางสาวหะฤทัยสมทวินและ
อิทธิพลสมทวินซึ่งเป็นบุคคลในคลิป
และเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพ่อแม่ลูก
ได้ชี้แจงถึงเหตุการณ์วันนั้นที่เป็นคลิปล่าสุดที่มาบตาพุธ
บอกวันนั้นตำรวจจังหวัดระยองเขียนใบสั่งให้
ในข้อหาจอดรถในที่ห้ามจอดก็คือเส้นขาวแดงเนี่ยนะ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการถ่ายคลิป

เขากับตำรวจพูดอธิบายเรื่องทำไมถึงมาจอด
ตอนแรกที่ยังไม่ถ่ายคลิปเนี่ยยังพูดดีกับตำรวจอยู่เลย
ว่าให้เขียนใบสั่งแล้วเอาไปติดที่หน้ารถ

เขาบอกตำรวจขึ้นเสียงพร้อมกับโทรเรียกกำลังเสริมมาด้วย
คนที่มาเสริมก็คือตำรวจที่ถูกต่อยนั่นแหละ
ทีนี้พอมาถึงผู้จาไม่ดีค่ะ
มขู่แล้วก็ขอตรวจค้นในรถขอตรวจค้นคนในครอบครัว
เขามองว่าไม่เป็นธรรมไม่บริสุทธิ์ใจ
ก็เลยเกิดอารมณ์โมโหขึ้นมาแล้วก็เริ่มถ่ายคลิป
ทีนี้แหละค่ะมันเป็นเหตุชุนละมุน
ซึ่งเหตุชุลมุนนี้ก็ไปปรากฏในคลิป
ซึ่งตำรวจถ่ายตัวเขาเองเขาถ่ายเหมือนกัน
ลูกชายต่อยตำรวจเขาบอกว่ามันเป็นช่วงในการถ่ายคลิปเท่านั้นนะ

ทีนี้เขาบอกที่ลูกชายต่อยตำรวจเพราะอะไร

ซึ่งตอนนั้นเขาบอกแม่ถูกตำรวจอีกนายหนึ่งล็อกคออยู่ค่ะ
คือตอนนั้นลูกชายโดนล็อกก็อยากให้สังคมเข้าใจแล้วก็มองเราในอีกแง่มุมนึงอะค่ะว่า
ที่เราหัวร้อนไปเนี่ยคือช่วงนั้นมันเป็นอารมณ์นะจุดหนึ่งที่เราถูกกระทำ
แล้วก็อยากให้สังคมมองเราในในอีกแง่หนึ่งจริงว่าเราก็ไม่ได้แรงเสมอไปทุกทุกครั้งอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้แรงเสมอไปแต่ว่ามีเจ็ดคลิปนะ

ครอบครัวนี้เขาก็ยอมรับว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนอารมณ์ร้อน

วันเกิดเหตุอารมณ์ร้อนจริง
แล้วก็มีกิริยาวาจาไม่เหมาะสมจริง
ก็เลยอยากจะเข้าไปขอโทษตำรวจสพมาพตาพุธ
แล้วก็ชาวจังหวัดระยองที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วก็อยากวอนให้สังคมเห็นใจ
เพราะว่าเจ็ดคลิปที่ปรากฏมาทั้งหมดในโลกโซเชียล
เป็นผู้ถูกกระทำเสมอมา

เขาบอก หกถึงเจ็ด ปีก่อนเคยถูกจับ
ข้อหาพกบีบีกันแล้วก็กระสุนลูกปลาย
ตอนนั้นถูกจับอยู่ในเรือนจำสามวัน

เอาแล้วจะมาพูดคุยกันเรื่องคดีอีกทีเนี่ยเมื่อไหร่ ตำรวจบอกคดีอะไร ไม่มีละหายไปไหนแล้วไม่รู้ เออเขาก็เลยเนี่ย เขาก็เลยฝังใจเรื่องเกี่ยวกับตำรวจเรื่องเกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ย อืมนั่นสิส่วนกรณีที่โลกออนไลน์เอาคลิปเหตุการณ์ต่างๆที่โต้เถียงค่ะ อืม อ้าว ทำไมคะ? เอ อ
ที่บอกมีเจ็ดคลิปเนี่ยนะคะออกมาเผยแพร่ทางครอบครัวบอกว่าที่ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
เป็นการแสดงว่าใครผิดใครถูก

ร้อยแล้วดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะเบาลง
ทั้งที่ช่วงแรกก่อนถ่ายคลิปต่างคนต่างแรง
แต่พอถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเบาลงจน
จึงทำให้ครอบครัวตัวเองถูกมองว่าใช้ความรุนแรง
และอีกฝ่ายก็ถูกว่าถูกมองว่าเป็นฝ่ายที่ถูกเสมอ

ยืนยันว่าทุกครั้งและทุกเหตุการณ์
คือผู้ถูกกระทำทั้งนั้นค่ะ